มาดูความเคลื่อนไหวการเมืองเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ
ในขณะที่พักพลังประชารัฐยังคงมั่นใจว่าจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
ทางฝั่งของพักเพื่อไทยและอนาคตใหม่ที่อยู่คั่วตรงกันข้าม
ก็ยังคงมั่นใจนะครับว่าจะสามารถสกัดกั้น
การสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้

ยังไม่ทันกระแสคั่วการเมืองที่สามจะจางลง
ล่าสุดวันนี้นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็ออกมาเปิดเผยเองว่า
กำลังอยู่ระหว่างพูดคุยกับพักอื่นในการจัดตั้งรัฐบาล

โดยพักอนาคตใหม่ลดผลประโยชน์ส่วนตัว

เรื่องนี้อีกไม่กี่วันจะมีความชัดเจน

พรรคพลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลได้
พลังประชารัฐจะจัดตั้งรัฐบาลได้
ก็เป็นเรื่องเกินไปนะครับทำไม
เพราะอย่าลืมว่าพักพลังประชารัฐ
กับพักที่ เสนอให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชา
กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกรอบ

นั่นก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เสียงเท่านั้น
ถ้าต้องการให้เกินสองร้อยห้าสิบเสียง
พรรคพลังประชารัฐจะต้องรวม
เสียงของพักที่เหลือทั้งหมดทุกพักเลย
ที่นอกจากเจ็ดพรรคที่ลงนามต่อต้าน

จะได้มีรัฐบาล ยี่สิบ พรรคนะครับ
ลองคิดดูเจรจากับ ยี่สิบ พรรคการเมือง
เพื่อต่อรองผลประโยชน์กันไม่ง่ายแน่ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวการจัดตั้งรัฐบาลของฝั่งพรรคพลังประชารัฐ
ที่มีกระแสข่าวความไม่พอใจของพักประชาธิปัตย์
พรรคภูมิใจไทยและพรรคชาติไทยพัฒนา

แหล่งข่าวจากภักดิ์พลังประชารัฐยอมรับว่า
กรณีดังกล่าวเป็นอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาลไม่น้อย

คือการไม่ยอมรับผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดาและคนอื่นในคอสช.

เพราะเป็นการย้ำภาพการสืบทอดอำนาจอย่างชัดเจน
แต่ยอมรับผลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียว

สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
บอกว่าเป็นเรื่องปกติของแก่นำจัดตั้งรัฐบาล

เพราะต้องการขับเคลื่อนงานตามแนวทางที่ชัดเจนของพรรค
เชื่อว่าพักร่วมรัฐบาลเข้าใจในประเด็นนี้

รัฐบาลที่มีพักพลังประชารัฐเป็นแก่นำ

เพราะมีพันธมิตรที่มีแนวทางการทำงานเหมือนกัน

สสบัญชีรายชื่อพักประชาธิปัตย์
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าใครเป็นรัฐบาล

เพราะการตัดสินใจไม่ได้อยู่ที่คนใดคนหนึ่ง

ต้องเป็นตัวของตัวเองไม่เป็นพวกใคร
พรรคประชาธิปัตย์ก็อยู่มานานพอพอที่จะเข้าใจถึง สิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเราก็ต้องเป็นตัวตัวเราเองว่า อะไรคือสิ่งที่เหมาะสม ไม่ไม่อยากใช้คำว่าอะไรรักชาติเลยนะมันไม่ใช่ของ
แท้แล้วครับคำพูดไม่ใช่ของแท้มันอยู่ที่ปฏิบัติถ้ารักชาติจริงก็คงไม่โกงเลย รักชาติจริงมันต้องไม่ซื้อเสียงไม่โกงเลือกตั้ง มาเป็นรัฐบาล
ต้องไม่โกงไม่ทุจริต แต่ว่าไอ้นี่มันไม่ได้วัดด้วยคำพูดหรอกครับว่าเห็นแก่ชาติหรือเห็นแก่อะไรเนี่ยมันอยู่ที่การกระทำเป็นฝ่ายค้านรักชาติมากกว่า หรือเป็นบ้านเป็นรักชาติมากกว่า

ถ้าคนนั้นปฏิบัติหน้าที่ตัวเอง
ด้วยความซื่อสัตว์สุจริตถึงจะพูดได้

นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรค
ย้ำว่าขณะนี้เจ็ดพรรคการเมือง
ที่เคยลงศัตยาบันยังคงเหนียวแน่น
ทั้งเจ็ดพักไม่ได้มีเจตนารมณ์ร่วมกัน
เพื่อตั้งรัฐบาลแล้วมานั่งแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรี

ไม่เอาพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกอีกรอบ
และไม่เห็นด้วยที่จะมีการสืบทอดอำนาจ

พร้อมเชื่อว่าการประกาศจัดตั้งรัฐบาล
ของแก่นำพักพลังประชารัฐเป็นเพียงความเชื่อ
ตราบใดที่ยังไม่สามารถมานั่งรวมกัน
และแถลงประกาศจับมือมีเสียงเกินสองร้อยห้าสิบห้าเสียงได้
ก็ยังคงเป็นเพียงแค่ความอยากเฉพาะตนเท่านั้น